มาเรื่องที่ชาวเน็ตเขาอวดกันนะคุณผู้ชม

อวดค่าไฟว่าเฮ้ยเดือนที่ผ่านมาไม่ใช้เท่าเดิมนะ
พี่เห็นในเน็ตนะจนกระทั่งอยากจะรู้เลยว่า
ไอ้บินเดือนนี้มันมาเนี่ยจะเท่าไหร่

ยังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึงบินยังมาไม่ถึง

สิงหากับกัญญาคุณผู้ชม ค่ะ
ใช้ไฟเนี่ยหน่วยเท่าเดิมคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยครับ

คุณผู้ชมที่ได้บินค่าไฟแล้วใบแจ้งค่าไฟแล้วบอกมาหน่อยว่า
บ้านท่านแพงกว่าเดือนที่แล้วไหม
ใช้เพิ่มขึ้นไหมแพงกว่าไหมนะ
ต้องดูจำนวนหน่วยด้วยนะว่าคุณใช้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า

แต่อย่างคนนี้ที่เขาเอามาอวดกันนะ

เพิ่มจากเดือนสิงหามาเป็นกันยาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสามร้อยเก้าสิบสี่บาทเนี่ย
จ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นมาเกือบพันเจ็ดนะ

ส่งมาบอกกันหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะ
จะได้สะท้อนสะท้อนกันไปนะ
แต่ยังไงก็เราเองก็ต้องประหยัดกันด้วยนะครับ